กลับมาที่ประเทศไทยครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อย
ขอนแก่นเนี่ยเขามีความคิดสร้างสรรค์ของชาวบ้านที่จังหวัดขอนแก่น
มีการนำอาหารพื้นบ้านอย่างหนอนมาปรับปรุงมาแปรรูป
แล้วก็ส่งขายในโลกออนไลน์ในโซเชียลตอนนี้
ยกย่องให้เป็นสตาร์ทอัพชุมชนแล้วก็สร้างรายได้มากทีเดียวนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
ดักแด้ทอดกรอบๆรองด้วยใบตองในกระจาดนี้

เกิดจากแนวความคิดสร้างสรรค์ของชาวบ้านตำบลโพนเพชร
อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
ที่นำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน
มาแปรรูปเป็นอาหารจานโปรด
ยำดักแด้หรือดักแด้ปรุงรสอัดกระป๋อง
สร้างรายได้ให้แต่ละครอบครัวจากเดือนละ หกพัน บาทเป็น สองหมื่น บาท
ดักแด้นี่ซึ่งเป็นตัวที่เป็นอาหารหลักของคนอีสาน
ก็ว่าได้นะคะเราก็จะทำเป็นดักแด้ที่เป็นที่เราสาวจากเส้นนะคะ
แล้วก็จะได้ดักแด้แล้วก็มาทำเป็นยำนะคะ
ยำดักแด้ทอดกรอบแล้วก็มาทอดแล้วก็ต้มขายในหมู่บ้าน
หลังจากนั้นเราก็จะเอามาทำอัดกระป๋องนะคะ
เพื่อที่จะทำตลาดให้สามารถที่จะดักแด้
สามารถที่จะอยู่ได้นานถึงหนึ่งปีได้
ไอเดียนี้ได้รับการยกย่องให้เป็นสตาร์ทอัพชุมชน
เพราะสามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์และทำตลาดออนไลน์ได้สำเร็จ
ชาวบ้านเขาเขาทำกันเป็นอาชีพอยู่แล้ว
แต่ก่อนนี้ก็คือขายกัน พื้นธรรมดา
แต่ว่าตัวนี้ก็คือเราสามารถเชื่อมกับชาวโลกได้
เชื่อมกับชาวโลกได้แล้วก็ทุกทุกคนมองเห็น
นะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อแล้วก็คุยกันทางอินเทอร์เน็ตได้
อดคล้องกับนโยบายของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทั้งประเทศ
เพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการรายใหม่ให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
ในเรื่องของสตาร์ทอัพในเรื่องของ Digital Thailand
จริงแล้วสองเรื่องนี้เนี่ยเชื่อมโยงกันเลย
เพราะว่าสตาร์ทอัพหรือผู้ประกอบการใหม่เนี่ย
จะเกิดขึ้นได้วันนี้ต้องใช้เทคโนโลยีแน่นอน
ที่บ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น
ให้เป็นศูนย์ดิจิตอลชุมชนซึ่งคัดเลือกจากผู้นำชุมชน
ประชาชนที่ให้ความสนใจ
และสินค้าที่สร้างรายได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน